ในการตามหาน้องต่อหน่อยนะฮะเป็นหนูน้อยวัยแปดเดือนนะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กผู้ชายนะครับอยู่ดีเนี่ยหายตัวไปจากบ้าน
ทั้งที่นอนอยู่ในอ้อมอกของแม่ แล้วพ่อก็นอนอยู่ข้างที่นครปฐมนะครับ
ล่าสุดนะฮะทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามกัน
นี่คือน้องต่อนะฮะกำลังน่ารักเลย นี่นะสายเมื่อวานนี้นะครับ ใช่ค่ะ
ทางคุณพ่อของน้องนะครับชื่อสิทธิโชคนะครับ ได้โพสต์ข้อความเอาไว้
ผ่านเฟซบุ๊กของจังหวัดนครปฐม นี่ฮะคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องนะครับ
ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันตามหาตัวลูกชายวัยแปดเดือนหน่อย
ชื่อเล่นชื่อต่อหรือว่าน้องต่อนี่นะฮะ หายไปจากบ้านบ้านพักอยู่ที่ตำบลหินมูล
อำเภอบางเลนนะครับทีนี้คนก็ช่วยกันแชร์เห็นไหมนี่
คุณแม่กับน้องต่อนะ โอ้ยน่ารักน่าชัง ดูสิครับท่านผู้ชมครับ มากจริงๆค่ะ
อยู่ดีหายไปได้ยังไงเนี่ยคือคุณแม่ของน้องนะครับชื่อพิไลพรนะ
คุณพ่อชื่อสิทธิโชคนะครับเนี่ยคุณแม่บอกว่าบ้านของเธอเนี่ย
ที่อยู่กันเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวแล้วหน้าบ้านเปิดขายน้ำอัดลม
ไม่มีประตูบ้านนะฮะ คือใช้ผ้าเนี่ยเป็นผ้าม่านเอามากั้นเอาไว้ ค่ะ
เป็นประตูด้วยกันเป็นส่วนห้องนอนด้วยส่วนข้างหน้าเนี่ยขายน้ำอัดลม
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเช้า
เธอนะแล้วก็สามีแล้วก็ลูกชายวัยแปดเดือนนอนกันอยู่แบบนี้
อยู่ลูกชายเนี่ยสะดุ้งตื่นเธอก็ลุกขึ้นไปไปอุ้มลูกแล้วเอามานอนอยู่บนท้องของเธอ
นอนอยู่บนอกแม่อย่างนี้นี่เห็นไหมฮะแล้วเธอก็หลับต่อส่วนลูกเนี่ยในความรู้สึกของเธอเหมือนกับพอเด็กเขาตื่นแล้วก็เหมือนกับเขาก็คลานเล่นอยู่ตามปกตินะ
แต่ก็อยู่แนบอกเธอเนี่ยอยู่บนท้องอย่างนี้จนกระทั่งเจ็ดนาฬิกาเธอมีความรู้สึกเหมือนกับมีคนมาอุ้มลูกไป
เธอก็ลุกขึ้นมาดูไม่เห็นลูกฮะนี่ฮะ คือมีคนมาอุ้มไปจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าพ่อเขาอุ้มอยู่แถวนั้นนะครับใครไม่รู้มาอุ้มไปก็รีบออกเดินตามหาแต่ไม่เจอลูกนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพบังหลวงนะฮะที่นครปฐมนะครับเพื่อให้ช่วยตามหาลูกชายตำรวจก็มาไล่เก็บหลักฐานต่างๆสอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของบ้านหลังตรงกันข้ามเขามีกล้องพอดี โอ้โหโชคร้ายมาก กล้องเสีย มันก็ไม่เห็นคือถ้ามีกล้องนี่ จะชัดเลยว่าใครมาอุ้มเด็กไป ค่ะโอ๊ย อืม
ทีนี้เธอก็เลยบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดใครเจอน้องต่อลูกชายนะฮะนี่จุดสังเกตนะครับ รูปถ่ายล่าสุดเนี่ยจะมีรอยใบมีดโกนบาดศีรษะอยู่เพราะว่าเพิ่งโกนศีรษะโกนผมให้กับลูกได้สี่วันก่อนจะเกิดเหตุ
ข้อมือขวาของเด็กจะผูกเชือกนะเป็นด้ายสีเอาไว้
ใครพบเห็นก็แจ้งเบาะแสได้ที่สพบังหลวงนะครับ
ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
อ่านี่วันนี้ยังไม่เจอเลยอะ ค่ะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่นครปฐมนะฮะ
ได้คุยกับนี่ฮะคุณสิทธิโชคคุณพ่อของน้องต่อ
คือพ่อบอกว่าก็เหมือนกับที่ภรรยาเขาบอกอะนะฮะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนเช้า
เขารู้สึกว่าลูกเนี่ยตื่นแล้วก็เลยปลุกเมียให้ดูลูก

มารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่เมียบอกว่าลูกหายไป
ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นฝีมือของแก๊งลักพาตัวเด็กนะฮะ
คงไม่ใช่คนใกล้ตัวหรือไม่ใช่แฟนเก่าของภรรยา
ที่หลายคนกำลังสงสัยนะฮะ
ทีนี้บ้านของเขาเนี่ยมันไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ
มันก็เลยอาจจะก่อเหตุง่าย
ที่สำคัญก็คือพอคนร้ายมาอุ้มเด็กไป
เส้นทางที่จะหลบหนีมันมีหลายเส้นทางนะครับ
คาดว่าจะอุ้มลูกข้ามถนนเพื่อทะลุออกจากซอยไปยังถนนใหญ่
แล้วแถวนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยเห็นหรอก

ส่วนตัวผมผมว่าจะเป็นแบบคนแปลกหน้ามากกว่า
เป็นแก๊งลักเด็ก ใช่ครับ
คือเราก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่

ว้าว
ถ้าสมมุติเป็นคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราเรานึกถึงใครได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าน้องเขาก็จะแค่มีแค่พี่ในบ้านแค่นี้ที่อุ้มเล่น
แล้วมันมีประเด็นที่ว่ามีญาติมีคน
อื่นเขาเห็นว่าอาจจะเป็นเรื่องของแฟนเก่าของแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปได้ไหม

เพราะว่าที่ผมมาอยู่ด้วยกันถึงสามปีคือไม่มีใครมายุ่งเลย
แต่ถ้าเป็นในพวกมิจฉาชีพคนแปลกหน้านี่

เปิดบ้านมาข้างในแล้วมีเด็กนอนอยู่ในอ้อมอกแม่กับพ่อ
แต่คนใกล้ตัวทางคุณพ่อคุณแม่น้องก็เชื่อว่าไม่ใช่

จะเข้ามาเห็นแล้วอุ้มเด็กไปเลยหรือยังไงนะฮะ

พ่อของน้องต่อพาคุณสุชาดาเดินดูเส้นทางระหว่างหมู่บ้านด้วยนะครับ
เพื่อจะตรวจสอบว่าเออตามที่มีชาวบ้านบางคนเขาบอกเห็นมีคนอุ้มลูกอุ้มเด็กไปเนี่ยจะใช่จะเห็นกันหรือเปล่า
คือมันจะเป็นซอยเชื่อมระหว่างบ้านต่อบ้าน
เนี่ยมันจะออกไปอย่างนี้ได้นะฮะ
ก่อนจะออกไปที่ซอยแล้วก็เชื่อมต่อไปยังถนนใหญ่โอ้มันหลายเส้นเหลือเกิน
พ่อของน้องต่อบอกว่าถ้ามีคนอุ้มลูกไปจริงเนี่ยคือเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีคนเห็นบ้าง
มันเป็นซอยรัดเลาะก็จริง คืออย่างน้อยถ้าคนไม่เห็นก็ต้องมีสุนัขเห่าบ้าง
ก่อนจะไปถึงถนนใหญ่ นี่เห็นไหมฮะ
แม่ของน้องต่อนะครับวันนี้ตำรวจสพบังหลวงก็ เชิญตัวมาสอบปากคำสอบถามข้อมูลนะครับ
เพราะว่าอยู่กับเด็กเป็นคนสุดท้ายอะ อุ้มลูกแนบอกอยู่นะฮะ
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของแม่ไปตรวจสอบอย่างละเอียดด้วย
ว่าก่อนจะเกิดเหตุเด็กหายเนี่ยเธอได้โทรติดต่อหรือว่าคุยพูดคุยไลน์แชทเชิดอะไรกับใครยังไงบ้าง
เพื่อจะดูเชื่อมโยงประเด็นต่างนะครับ
เพราะญาติบางคนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นแฟนเก่าของเธอหรือเปล่า นะฮะ
ก็สอบปากคำอยู่สามชั่วโมงนะครับซึ่งเธอยังยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องจริง
อยู่ดีนอนอยู่เนี่ยมีคนมาอุ้มลูกเธอออกไปจากอกเธอจริง
นี่นะฮะ พี่สะพ้ายของนายสิทธิโชคพ่อของน้องต่อบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งชื่อในแจ้นะครับในแจ้นี่เป็นแฟนเก่าของแม่เด็กนะฮะ
ที่มาหากันบ่อยนะครับแต่ว่าสิทธิโชคเนี่ยเขาจะไม่รู้
วันที่น้องต่อหายไปมีชาวบ้านเห็นในแจ้มาวนเวียนอยู่ในพื้นที่
เชื่อว่าในแจ้ต้องเป็นคนมาอุ้มเด็กไป แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะมาเอาเด็กไปทำไม
อันนี้พี่สะพ้ายของพ่อเด็กเขาสงสัยนะครับ ย่าของน้องต่อนะฮะ
ก็เชื่อว่าทางฝั่งลูกสะพ้ายนั่นแหละนะอาจจะเป็นญาติญาติหรือใครก็แล้วแต่
มาแอบเอาหลานไป แต่ก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าจะเอาไปทำไม
ก็เลยฝากถึงคนที่อุ้มเด็กไปว่ายังไงให้เอามาคืน
เพราะตอนนี้สงสารหลานมากไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เราก็ไม่รู้เนี่ย แล้วอยู่เฉยๆมันจะมาเข้าถูกหรือว่าบ้านหลังไหน อยู่เฉยก็เอา ไป อืมอืม คือน่าจะเป็นคนที่แบบเคยมารู้ทาง เออแต่เป็นข้างเมียเปล่าลูกกระพายเปล่าก็ไม่รู้นะแม่ก็ไม่รู้ แค่นั่นสงสัยแค่นั้นแหละ อืม อืม แล้วอย่างนี้แล้วไอ้ประเด็นที่บอกว่ามีแฟนกงแฟนเก่าเขาก็มาเหมือนกันอันนี้มัน เออแต่แม่
แต่มันก็น่าสงสัยอยู่นะใช่ไหม เขาก็สงสัยคนใกล้ตัว
เป็นญาติของทางแม่เด็กหรือเปล่าหรือเป็นแฟนเก่าของแม่เด็กหรือเปล่า
คือถ้าเป็นญาติทางฝั่งแม่เด็ก คือป่านนี้ฝั่งบ้านญาติญาติเขาต้องรู้กันแล้ว
เพราะเป็นข่าวดังมากนะ อ่า ใช่ค่ะ
สมมุติถ้าทางฝั่งตายายแม่เด็กใช่ไหมตายาย
ถ้าเกิดทางฝั่งญาติฝั่งนั้นมาเอาไปเหมือนอย่างที่ย่าเขาบอกเนี่ย
ครอบครัวฝั่งนู้นหรือว่าคนในหมู่บ้านฝั่งนั้นเขาต้องรู้แล้ว
เขาก็ต้องบอกกันแล้วว่าเฮ้ยนี่เด็กอยู่นี่ใช่ไหม
มันก็เกิดคำถามแล้วค่ะแล้วมาขโมยเด็กไปทำไม
ถ้าเป็นญาติจริงนะจะมาขโมยเด็กไปทำไม
หรือถ้าเกิดเป็นพวกแก๊ง เรียกค่าไทยมันก็ต้องติดต่อมาแล้ว
ว่าต้องการอะไรนอกจากมิจฉาชีพที่จะเอาเด็กไปเลยอะ

แต่เด็กน่ารักมากจริงอยากให้เจอเร็วให้เจอน้องไวอย่างปลอดภัย

สุดวันนี้นะฮะตำรวจได้นำสุนัขดมกลิ่นมาช่วยตามหาน้อง
ต่างนะก็มาดมกลิ่นพวกเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างของน้อง
ต่อเนี่ยภาพล่าสุดนี้นะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้เบาะแสเลยนะครับ
เราตรวจสอบเพิ่มเติมในแจ้นะฮะที่พี่สะพ้ายของ พ่อน้องต่อบอกว่าเป็น แฟนเก่าของแม่เด็กเนี่ย
แล้วก็นี่ฮะคือตำรวจเนี่ยบอกว่าเขามาให้ปากคำแล้วนะครับ
เขาเป็นญาติกับแม่ของน้องต่อไม่ได้เป็นแฟนเก่านะฮะ
ถ้าเป็นแฟนเก่าเนี่ยจะชื่อในกล้า ซึ่งเดี๋ยวตำรวจต้องตามตัวในกล้าเนี่ยมาให้ปากคำต่อไป
ส่วนแม่ของน้องต่อตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในอาการเครียดนะฮะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรไม่ได้สพบังหลวงก็ยังลงพื้นที่ในการเก็บหลักฐานต่าง
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับเบื้องต้นก็มีเพียงแค่พยานบุคคล
ที่ยืนยันว่าเห็นมีคนเนี่ยมาอุ้มเด็กออกไปจากบ้านของพ่อกับแม่จริง
แต่มันก็ยังไม่มีหลักฐานไงเป็นเพียงแค่คำบอกเล่าที่เห็น
ลักษณะของคนที่มาอุ้มเด็กไปมันก็จะเป็นเบาะแสสำคัญมากเหมือนกันนะ
คงต้องไปหากล้องวงจรปิดจากระแวกใกล้เคียงนะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เอาอุปกรณ์ดำน้ำ
มางมหาตามแหล่งน้ำในพื้นที่ใกล้บ้านน้องด้วยนะครับ
คือกะเอาให้ชัวร์ว่าเผื่อเด็กจะคลานไปตอนที่ลงน้ำหรือเปล่า

แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกไม่เป็นไรก็หาก่อน
เพื่อความชัวร์นี่ฮะ
แต่ก็ยังไม่เจอนะฮะอ่า
หวังว่าน้องปลอดภัยค่ะแล้วก็หวังว่าจะเจอเร็วนี้